กรณีดราม่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของแม่สามีว่าที่สามีอะไรอย่างนี้
ปลื้มเนี่ยไม่ได้มีแต่ในละครเท่านั้นนะ
เพราะวงการบันเทิงในบ้านเราเราเห็นกันมาหลายต่อหลายคู่แล้วนะคะ
ที่ต้องฝ่าฟันมรสุมกันมาและล่าสุดที่เป็นข่าวฮือฮาก็คือเนี่ยค่ะ
ดาราสาวสวยน้องน้ำชาชีระนัทไม่รู้เหมือนกันว่าต้องร้องรักแท้รักที่อะไรกัน
กี่รอบตับไตไส้พุงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ทันได้ดีใจสุดตัว
หลังจากที่แฟนหนุ่มก็คือดรวาวเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานพร้อมกับแหวนเพชรเม็ดเป้ง
คือกำลังดีใจอยู่ดีก็เจอข่าวเนี่ยค่ะแตะเบรกดังเอี๊ยดเลย
ข่าวออกมาบอกว่าว่าที่แม่สามีเนี่ยยังไม่ได้รู้จักว่าที่สะพ้ายดาราเลย
แล้วก็คงจะไม่ไปร่วมงานแต่งด้วย
แล้วก็ก่อนที่ข่าวลือรักแท้แพ้ว่าที่แม่สามีไม่ปลื้มเนี่ยนะ
เมาส์กันไปต่างนานาสาวน้ำชาและว่าที่เจ้าบ่าว
เขาเตรียมควงแขนให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงข่าวที่เกิดขึ้น
ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะตอนเที่ยงตรงนะคะ
วิวาครั้งนี้จะล่มหรือไม่
รอติดตามเรื่องร้อนนี้ได้กันเลยในบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ